เมื่อวานนี้ก็เปิดตัวละครเวทีนะคะ

ต้องไปกระซิบถามเรื่องช็อกแหละนะคะ

ซึ่งในฐานะนะคะอดีตคนรู้ใจค่ะ
พี่นิโคออกมายอมรับว่าช็อกเหมือนกันกับข่าว

ทั้งคู่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ
ไปฟังพี่นิโคเทโรเปิดใจกันเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้เราก็เคย
มีโอกาสคบกันมาก่อน

ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะอยู่แล้วค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ค่ะ ตัวพี่แบบเซอร์ไพรส์หรือช็อกกับเรื่องนี้ขนาด เอ่อก็มีค่ะมีมีมีนิดหน่อยค่ะ มีโอกาส
เข้าใจนะคะเพราะว่ามันก็ถ้าพูดออกสื่อลำบากนะคะ
อีกท่านหนึ่งค่ะคุณนุ้ยสุจิราค่ะโอ้นี่พูดตรงๆเป็นแฟนคนแรกของพี่หนุ่มสอนรามเลยยุคนั้นเลยนะคะ
เปิดตัวมีภาพสวีทคือเป็นคู่ขวัญ
ตำนานของพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งคุณนุ้ยสุจิราตอบดีมากเลย บอกว่าคือในฐานะที่
เขาเป็นคุณแม่ลูกสองเนี่ยการที่เห็นอดีตคนรู้ใจซึ่งตอนนี้ก็

นึงเนี่ยค่ะจะมีครอบครัวนะคะถือว่าเป็นการ

คือจริงเนี่ยนุ้ยเองเนี่ยก็
ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาอันนี้ค่ะมานานแล้วนะคะแล้วก็
แต่ว่าพอเห็นข่าวเองเนี่ยก็มีคนโทรมาถามอะไรอย่างนี้
เราก็ยินดีด้วยจริง
การเริ่มต้นชีวิตคู่เป็นชีวิตครอบครัว

แล้วก็มีอีกหนึ่งชีวิตที่เราต้องดูแล
ต่อไปนี้ในความรู้สึกของนุ้ยนุ้ยเองเป็นแม่คน
รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงนะ
ที่เราได้มีโอกาสเป็นพ่อเป็นแม่
แน่นอนค่ะยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ยินดีกับพี่หนุ่มด้วยนะคะ